เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับพ่อค้าเหมือนกัน อืม
ในเสาในเสาเป็นพ่อค้าขายแตงโม
ทีนี้ก็มักจะมีปัญหากับอีกคนชื่อนายต้อม
ก็มีปัญหากันหลายเรื่องทั้งยืมเงินก็มีนะ

จนวันหนึ่งครับต้อมมาที่ร้าน

จู่สักพักเหมือนต้อมไม่พอใจอะ

โอ้โหคุณผู้ชมแล้วแทงแบบเสียชีวิตอะ

โอ้ตรงนี้คือในเมืองพิศนุโลกนะ
ริมแม่น้ำน่านครับหน้าวัดพลายชุมพล
เป็นร่างของในสาวล่ามีอายุห้าสิบหกปีขายตังโม
สภาพศพก็คือเขาใส่เสื้อยืดคอกลม
แขนสั้นสีน้ำเงินแล้วก็ยังมีเอี๊ยมสีแดงอยู่เลยนะ
โดนแทงที่หน้าท้องสองแผลครับขออภัยนะ

ส่วนผู้ก่อเหตุคือต้อมหรือว่าชื่อจริงคือเด่นดวงนินเพชร
อายุสามสิบเก้าปีแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุแล้ว

มีพยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เห็นในเสาพ่อค้าขายตังโมทะเลาะกับในต้อมอยู่

เหมือนต้อมจะโมโหครับเอามีดแทงเสาจนล้มลง

ต้องฟังภรรยาของในเสาผู้ตายหน่อย
ภรรยาเนี่ยชื่อคุณเนธพิรม
ซึ่งเธอพิการทางการมองเห็นนะคุณผู้ชม

สามีเธอมักจะถูกต้อมตามเข้ามาก่อกวนที่ร้าน
แล้วบางทีนะต้อมจะชอบเข้ามาเซ็นของแล้วก็ไม่จ่ายอะ
ยังชอบมายืมเงินครั้งละสิบบาทบ้างยี่สิบบาทบ้าง
แต่เสาสามีฉันเนี่ยไม่ชอบไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วย
เพราะต้อมชอบกินเหล้าเมาประจำ
ไม่คาดคิดเหมือนกันว่ารอบนี้โอ้ต้อมจะกล้าลงมือแทงถึงตายเลย
ตำรวจก็ไปดูวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุครับคุณผู้ชมฮะ
นี่ฮะเห็นไหมยืนด้วยกันเนี่ย
ทางซ้ายเนี่ยเสาทางขวาเนี่ยต้อม
ขวาลูกศรแดงนะก็ ยืนคุยอยู่ ค่ะ
แล้วก่อนเกิดเหตุต้อมก็มายืนอยู่ตรงร้านขายสาระเป๋า
แล้วผู้ตายก็คือในเสาเนี่ยเดินมาถือขวดมาชนแก้วต้อมด้วย
แต่ว่าต้อมเนี่ยโยนขวดทิ้งไปทำท่าคล้ายจะมีปากเสียงกัน

ต้อมพยายามจะจูงมอเตอร์ไซค์หนีจากจักรยานนะจะจูงหนีไป
แต่ว่าในเสารั้งไว้ นี่ ไง โดนแทงไปแล้ว เออต้อมแทงไปแล้วครับ โอ้ย นี่ไงนี่ ไง จ้วงเลย อะ โอ๊ยล้มไป แล้วอะ โอ้
ทำไมน้องไม่สู้พี่อะแล้วก็เอามือไปค้ำคอไว้
ผมโมโหเนี่ยเอามีดแทงสวนเข้าไปเลยยืนยันว่าแทงไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะ
ไม่ได้มีฟันซ้ำแต่ว่าในวงจรปิดมันบอกแบบนั้นนะสิ

เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาครับแล้วก็คุมตัวต้อมดำเนินคดีตามกฎหมายครับ